เมื่อวานนี้นะคะก็มีการประกาศรางวัลนักกีฬาค่ะ
ซึ่งเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ก็คว้ารางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมไปครองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะวันกีฬาแห่งชาติค่ะ
มีการประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นนะคะ
ซึ่งนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในงานประกาศค่ะ
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
สำหรับ สิบ สิบเอ็ด รางวัลไฮไลท์นะคะที่มีการประกาศ
ผลปรากฏว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
ก็คว้ารางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นค่ะ
แซงหน้าโปรเมเอเรียจุธานุการนักกอล์ฟหญิง
แล้วก็เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลของทีมชาติไทยไป
ซึ่งเจ้าแหลมก็ได้รางวัลมาจากผลงานชนะน็อกโรมันกอนซาเลส
ในการป้องกันแชมป์ที่สหรัฐอเมริกา
ส่วนโค้ชป๊อปนะคะโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันค่ะเทรนเนอร์คู่ใจ
ก็คว้ารางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาอาชีพดีเด่นด้วย
ส่วนรางวัลอื่นที่น่าสนใจนะคะน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ
เทควันโดที่สร้างประวัติศาสตร์ค่ะคว้าสามแชมป์ได้ภายในหนึ่งเดือน
ก็มีรายการชิงช้ำโลกกีฬามหาวิทยาลัยโลกแล้วก็ซีเกมนะคะ
รับรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นฝ่ายหญิง
ขณะที่คุณหญิงปัทมาลีสวัสตกูลค่ะนายกสมาคมแบดมินตันนะคะ
คว้ารางวัลผู้บริหารดีเด่นรวมทั้งน้องวิวค่ะ
กุลวุฒิวิทิสานะคะแชมป์แบตมินตันเยาวชนโลกคนล่าสุด
ที่คว้ารางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่น
นอกจากนี้นะคะสมาคมแบตมินตันก็ยังคว้ารางวัลประเภททีมกีฬาดีเด่น
จากแบตมินตันทีมคู่ผสมด้วยค่ะ
ส่วนชนิดกีฬาทีมดีเด่นก็เป็นของทีมฟุตซอลหญิงนะคะที่คว้าเหรียญทอง
ซึ่งอุดมทวีสุขนะคะกุนซือฟุตซอลหญิงคว้ารางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นค่ะ